เมียหลวงสุดทนสามีไปมีภรรยาน้อย
ตบภรรยาน้อยถึงคอนโดเลยค่ะ

เดี๋ยวพวกกูด่าพ่อ

ด่าพ่อด่าแม่กูไม่พอ

เดือดมากเลยค่ะคุณผู้ชมเสื้อดำเนี่ยที่บอกว่าแย่งผัวกูเนี่ยนั่นคือเมียหลวง
ส่วนคนที่โดนตบเนี่ยก็คือชุดสีชมพูเนี่ยคือเมียน้อยอันนี้ตามรายงานข่าวเลยนะคะ
สิ่งที่ทำให้ฝ่ายเมียหลวงเนี่ยเขาถึงจุดที่บอกว่าทนไม่ไหวแล้วนะ
ทนไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะ ก็คือนอกจากจะไปแย่งผัวเธอแล้วเนี่ย ครับ
รู้ไหมคะเธออ้างบอกว่าเมียน้อยชุดสีชมพูไปด่าลามปามถึงพ่อแม่ไป
เมียหลวง ไปยุ่งกับลูกของเขา เขาบอกว่าเขาทนไม่ได้แล้วค่ะ โอ้ อืม
สุดท้ายตัดสินใจบุกมาถึงคอนโดเลยนะคะเป็นคอนโดของผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะ
บุกตบแบบนี้ ตรงป้อมรปภแล้วเห็นพี่รปภไหมคะ
ต้องเอาตัวไปแทรกกลาง ลดแรงประทะเนี่ยเห็นไหมรอปภอีกคนเข้ามาช่วยหย่าศึก
สุดท้ายทั้งคู่ออกจากกันนะคะ คุณผู้ชมทีนี้พอมันเกิดคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย
แน่นอนนะคะว่าก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นนะคะ
นี่ตามไปราวีพ่อแม่และด่าลูกสาว
เอ้านี่ค่ะก็เลยบุกตบถึงหน้าคอนโดแบบนี้นะคะ

ที่นี่แปดริ้วบอกว่าแปดริ้วแต่ก็ไม่ได้ว่าบอกว่าคอนโดเนี่ยตรงไหนอย่างไร

ชาวเน็ตก็เสียงแตกนะคะบางคนก็บอกว่า
เอ๊ะก็เข้าใจว่าโดนแย่งผัว
แต่ว่าการใช้ความรุนแรงแบบนี้อาจจะไม่ใช่ทางออกหรือเปล่า
แต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นคุณคุณลองคิดนะ

สองโดนหยามเกียรติถูกด่าลำปามไปถึงพ่อแม่บุพการีเนี่ย

แล้วลูกก็โดนตามราวีไปด้วยนะคะ
มีคนมาตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วผู้ชายล่ะ
ผู้ชายลอยตัวเลยเหรอ เออยังไงก็ตามเนี่ยอยากได้ข้อมูลจากทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะ นั่นสิคะ
อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ นะคะเราให้พื้นที่นะครับ